คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าฟังแล้วตกใจ

เพราะว่าเป็นข่าวของนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นใหญ่นิดนึง
ยังจำไม่เคยลืมเลือน

มาอาชาอาชา

พี่ลูกนกสุภาพรที่บอกว่า
แล้วเห็นสดใสแบบนี้แกเข้าเลขห้าแล้วนะเรื่องสุขภาพตอนนี้พูดก็พูด
แกสารภาพเองเลยพี่ว่าพี่เข้าวัยทองแล้วน้องเอ้ยเรื่องของความจำก็เริ่มถามหาแล้ว
โดยเฉพาะการขี้หลงขี้ลืมตอนนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว

พี่ลูกนกก็เลยคิดว่าเออมันก็คงเป็นไปตามอายุตามวัยมันนั่นแหละนะนะ
น้องเบ้นยกตัวอย่างบอกมาอย่างนี้นะพี่ลูกนกเล่าให้ฟัง
ถ้าน้องสั่งงานพี่นกตอนนี้นะยังไงก็ไม่ได้งานเพราะอะไรรู้ไหม
พี่ลืมน้องพูดปุ๊บเดี๋ยวพี่ลืมแล้วนะ
แต่ว่าคนรอบข้างเข้าใจแล้วก็คุ้นชินกันดีแล้วก็ขยันย้ำหน่อยพูดซ้ำหน่อยนะ
ส่วนเรื่องของการรักษาส่วนตัวพี่ลูกนกบอกมาว่ายังไม่ได้ไปปรึกษาแพทย์นะ
พยายามดูแลตัวเองอยู่ตลอดค่ะด้วยการออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอ
พี่นกเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนที่ความจำจำไม่ค่อยได้ มันก็จะเป็นตามอายุอะ แต่หนูอย่าสั่งงานพี่นกนะตั้งแต่ไหนสมัยไหนละอย่าสั่ง
แต่ถ้ามาสั่งตอนนี้รับรองหนูไม่ได้งานจากพี่นกหรอก ลืม เป็นคนขี้ลืมหนึ่งวัยทองมาแล้ว เอ่ออะไรหลาย ๆ อย่าง
ความจงความจำมันก็เริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไม่ได้ไปเลยเพราะว่าพี่นกพี่นกไปร่างกายก็
เขาก็บอกว่าแข็งแรงอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่เป็นไร
แต่ขี้ลืมเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ใครก็เป็นพี่นกไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าลืมแล้วเจ็บลืมอะไรรู้ไหม ลืมอะไร
ลืมไปว่าไม่รักกัน โอ้ย พี่แจ๊ค
เรื่องความรักมานึกว่าลืมซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรอย่างนี้เราก็มุ่งอยากรวยอย่างเดียวเลย
จะเข้าเพลงไม่ร้องไม่ร้องเชอรี่ไม่ร้อง
ก็ถ้าไม่อยากจะให้พี่นกเขาลืมก็จ้างงานเขาบ่อยไง
ร้องบ่อยคุณผู้ชมค่ะจะได้จำเนื้อได้